พูดถึงความรักคุณผู้ชมคนนี้เลย

แต่ว่าสามีก็อย่างที่ทราบกันนะคะ

มีพิธีกรท่านหนึ่งแซวพี่บุ๋มอยู่

ในเมื่อเขารักฉันแล้วเขาแสดงออกแบบนี้ฉันก็ต้องโพสต์สิ
เออนะคะที่สำคัญนะคะแม่บุ๋มเล่าไปเล่ามาโป๊ะแตก
ก่อนหน้านี้ที่หมอดูหมอวังทักบอกว่านางมีแฟน
บอกว่าไม่รู้หมอดูรู้ได้ไงตอนนั้นฉันไม่เปิดเผย

ไพ่ทาโลขึ้นมาปรากฏว่าเอ้ามีแฟนอยู่
โป๊แตกไปซะงั้นไปฟังแม่บุ๋มเมาส์เลย
ยังไม่ได้เปิดตัวพี่ก๊อตยังไม่มีใครเห็นพี่ก๊อตมาก่อนในโลก

อ่าแกมีใครอยู่แล้วนี่อย่างเงี้ย

พี่บุ๋มคนอวดแฟน
อวดได้เลยฉันเห็นเห็นแค่หูข้างหลังเอง

ทำไมเราต้องแคร์คนที่ หาเรื่องเราเกลียดเราหรือคอยตามด่าเรา
แล้วคนที่เขาทำดีกับเราทำไมเราไม่ขอบคุณเขา
ไม่ได้อวดอะไรเลยนะถ้าอวดจริงเนี่ยขอโทษเถอะ
จะลงรูปแบบสวีทว่ะนี่ไม่มีเลยค่ะที่ฉันเป็นสายทำงาน
ถามว่าแม่อะไรที่ได้ชนะใจกับคนคนนี้
พี่บุ๋มบอกเลยว่าวันนั้นนะพี่บุ๋มอยู่เชียงใหม่

พี่บุ๋มบอกเลยฉันมีเวลาว่างแค่สองชั่วโมง

คุณสองชั่วโมงฝ่ายชายบินจากภูเก็ตไปเชียงใหม่

จุดนี้แหละพี่บุ๋มบอกว่า
ไอ้สี่ซ่าห้าคนที่ฉันคุยฉันโยนทิ้งหมดเลย

ถือว่าสุดยอดมาก ได้ใจ ไปเลย เลิศ ใช่ ตบมือให้แม่นะคะ

แม่บุ๋มทิ้งหนูอีกแล้ว